เอามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นเหตุไม่คาดคิด
เรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
คือคนที่เป็นลูกเนี่ยไปขับรถแบ็คโฮ
ยกบันไดท้ายเทรลเลอร์เนี่ยนะคะจะเก็บ
แต่ปรากฏว่าสลิงที่ใช้เกาะบันไดไว้มันขาด
แล้วสลิงที่ขาดมันเลยทำให้บันไดอันนั้นเนี่ย
หล่นลงมาทับพ่อตัวเองจนเสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยกับอุบัติเหตุครั้งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวานนี้ค่ะ

ภายในซอยพระตำหนัก หก หมู่ สิบ ตำบลหนองปลือ

ตำรวจภูทรเมืองพัทยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาเข้าไปตรวจสอบค่ะ
พบรถเทรลเลอร์ด้านบนมีรถแบ็คโฮจอดอยู่

บาดเจ็บที่ศีรษะและลำตัวอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเข้าช่วยเหลือนะคะทั้งปั๊มหัวใจ
แต่ก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยทนไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะมีลูกชายคือนายพิชัยพงพักดีอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทั้งยืนทั้งนั่งร้องไห้แทบขาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
จากการสอบถามนายกรอบชัยสุขรื่นอายุ สามสิบเอ็ด ปี

นายมนูลเนี่ยโบกรถให้ลูกชายที่เป็นคนขับแบ็คโฮ

หลังจากที่ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
นายพิชัยก็จะต้องบังคับมือตักแบ็คโฮ
เพื่อเกี่ยวสลิงยกบันไดขึ้นไปเก็บ
ผู้เป็นพ่อเนี่ยจะเป็นคนใช้สลิงเกี่ยวบันไดอยู่ด้านล่าง
ขณะที่ลูกชายเป็นคนบังคับมือตักเนี่ยนะคะ
เมื่อดึงยกบันไดขึ้นเก็บข้างสุดท้ายเนี่ย
สลิงที่เกี่ยวมันเกิดขาด ราวบันไดเหล็ก
ซึ่งน้ำหนักมากก็เลยล้มลงมาฟาดและทับเข้ากับร่างของผู้เป็นพ่อ
นอนแน่นิ่งค่ะทุกคนก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือ

แต่ก็ต้องเสียใจเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว
นายมนูลเสียชีวิตนะคะไปฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เกี่ยวขออันนี้เองอะ อ๋อแล้วแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าพอขอตัวสลิงลงแล้วครับแล้วแกอยู่ด้านหลังพอดีแกเกี่ยวอันอันริมสุดใช่ไหมครับ แกก็เดินเดินมาแกเกี่ยวอันนี้แล้วมันร่วงลงมา แล้วก็พอที่ยืนอย่างเงี้ยก็วิ่งเข้ามาช่วยยกแล้วก็เรียกว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน อ่า อ๋อล่วงทับเลย
เบื้องต้นเหตุการณ์นี้นะคะร้อยตำรวจโทยิงจิรยาทองช้อย
รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนมอบศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเก็บรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุงค่ะ
และก็จะต้องรอญาติมาติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนาต่อไปค่ะ